ซึ่งจะเปิดดูการวันพรุ่งนี้แล้ว
เมื่อวานแนะนำไปแล้วสี่ทีมสำหรับการเตรียมตัวห้าทีม
วันนี้มีต่อ ก็มีต่ออีกประมาณสามทีมสี่ทีมคือจริงเนี่ยเราอยากจะแนะนำทั้งหมด
แต่ว่าด้วยเวลาด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งเราอยากจะเน้นย้ำถึงทีมที่มีการเปลี่ยนแปลง

ดังนั้นทีมที่เราไม่ได้พูดถึงเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะครับ
ทำฟอร์มให้ดีในเล็กแรกแล้วก็เล็กที่สองเนี่ย
ถ้าฟอร์มคุณดีขึ้นมาเราก็จะพูดถึงคุณต่อ แล้วก็
เป็นปีที่สามที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะคะ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลลีกก็จะเริ่มพรุ่งนี้เปิดฤดูกาล
ย้ายเวลาการถ่ายทอดสดนะคะมาเป็นทุกวันเสาร์บ่ายสอง

ปีนี้เน้นย้ำนะครับโปรแกรมคู่ใหญ่เจอกันทั้งนั้น
เพราะว่ามีทีมที่เป็นทีมใหญ่ขึ้นมาหลายทีมฟอร์มดีหลายทีมสูสีกัน

ไล่เรียงกันตั้งแต่ทีมจากแดนใต้นะครับหนึ่งเดียวตอนนี้ก็คือสุราธานีครับ
ซึ่งฤดูการที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยม
ล้มยักษ์ไปหลายต่อหลายทีมเหมือนกันโดยเฉพาะฟอร์มในบ้าน
สนามเนี่ยถือว่าเป็นสนามปราบเซียน
แต่ปีนี้เขามีการปรับเรื่องของมาตรฐานสนามใหม่

ต้องดูว่าจะอาศัยความได้เปรียบตรงนี้ได้ไหม
การเตรียมทีมนะครับก่อนอันนี้มีข่าวว่า
ก็จะหาผู้บริหารใหม่มาสุดท้าย

ลุยกันต่อแล้วก็มีนักเตะตัวหลักนะครับ
หกคนออกจากสโมสรไปจากปีก่อนนะ

แต่ก็มีเคราะห์แต่ยังมีโชคด้วย

พัทยาเปี่ยมคุ้มนะครับอดีตโค้ชทีมชาติไทย
ก็ยังคุมทีมต่อแล้วก็นักเตะหน้าใหม่หลายคนที่ฝีเท้าดีเข้ามา
แกนหลักยังมีกิติพงศ์โพชัย
นะครับตัวหลังคนสำคัญยังอยู่

ดาวยิงตัวเก่งรวมถึงเอกพงศ์สุรัสสว่าง
ตัวทำเกมอดีตทีมชาติที่เป็นตัวเก่า
การเปลี่ยนแปลงก็มีพอสมควรเหมือนกัน
แต่โค้ชเอกก็อยากจะทำอันดับให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
เพราะว่าจุดแข็งของทีมทุ่งสายฟ้าคือมีแฟนคลับที่ดีที่สุด
นะครับเข้าสนามเยอะมากบรรยากาศดีจริงทีมนี้ต้องยอมรับนะครับ
แล้วก็ผลงานของสุราชเนี่ยในบ้านเนี่ยถ้ารักษามาตรฐานได้
แล้วเกมนอกบ้านเนี่ยนะครับไม่ได้สะดุดมากมายเนี่ย
มีโอกาสที่สุราชจะทำอันดับได้ดีกว่านี้

ซึ่งสุราธานีแม้ว่าจะมีเวลาการเตรียมทีมช้ากว่าทุกทีม
แต่ว่าก็ได้นักเตะมาร่วมทีมถึงหกคนด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีคอสต้าซันโตสค่ะเป็นนักเตะใหม่
นอกจากนั้นนะคะก็เป็นนักเตะไทยค่ะมีปรัชญาศรีมันตานะคะ
แล้วก็ไกรมาศิลพันธ์เป็นผู้รักษาประตูจากบางกอกซิตี้

รวมถึงมีภูเบสคงทองด้วยแล้วก็นพวัฒน์ทัพรุ่งนะครับ
ภูเบสมาจากศรีสะเกดแล้วก็นพวัฒน์จากนนทบุรี

ขุมกำลังไม่ได้เป็นรองไม่ได้เป็นรองทีมใหญ่เลยนะครับ

ทีมที่ปั้นเด็กนะครับจากดินสู่ดาวจริงครับ
การทำทีมของโค้ชเอกวิสานใหม่วิจิตรนะครับ
เน้นปั้นดาวรุ่งไม่เน้นซุปเปอร์สตาร์นะครับ

ฟอร์มอาจจะมีหลุดบ้างดีบ้าง
เพราะว่าด้วยความที่เด็กไงประสบการณ์อย่างน้อย
ได้รองแชมป์น่าเสียดายมากนะครับ

ปีนี้ครับโค้ชเอกก็ยังเน้นรูปแบบการทำทีมเหมือนเดิมนะครับ

งบไม่ต่ำกว่าแปดล้านก็วางเป้าหมายคือหนึ่งในหก

นะคะก็มีการเสียนักเตะไปเหมือนกันนะคะ
ก็มีเสียเรนาโตโกเมสมิรันดานะคะ
แต่ว่าตัวหลักที่เป็นนักเตะไทยก็ยังอยู่กันครบ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนแกนหลักมากนะคะ
หลักที่ว่าก็มีภาคียะจันแถมนะคะ
รักษาประตูที่ฟอร์มดีจนไปติดทีมชาติแล้วนะ
แล้วก็มีเกียรติยศแชล่มเขตนะคะอดีตทีมชาติไทย
รวมไปถึงสุธิพรกัดเจริญนะคะแล้วก็โรมันโดนักเตะต่างชาติคนเดียวที่ยังอยู่กับทีมในปีนี้ด้วยค่ะ
ครับขุมกำลังใหม่ครับกรมทางหลวงเปลี่ยนแปลงถึงเก้าคนนะครับ
มีนักเตะที่ไม่เคยเล่นฟุตซอลลีกถึงห้าคนด้วยกันครับ
นี่คือจุดเด่นของกรมทางหลวงคือปั้นม้ามืดนะครับ
ไปดึงเด็กที่โชว์ฟอร์มดีจากฟุตซอลนักเรียนบ้าง
ซอลระดับอุดมศึกษาบ้าง ก็มีนักเตะตัวสำคัญที่เล่นในทีมใหญ่นะครับ
อย่างนำทางโงเจริญภัยศาลจากสุราชก็ได้ตัวมาวิศนุมีมากบางนี่ก็ฝีเท้าดีนะครับ
นี่ซ้ายธรรมชาติจากนนทบุรีแล้วก็มีธนวิทย์ทองชูศรีประตูดาวรุ่งนะครับ
โชว์ฟอร์มดีจากปีที่แล้วรวมถึงธีรวัตรวิชางามนะครับ
หน้าเป้าจากนนทบุรีครับ มีนักเตะหน้าใหม่ใหม่ด้วยนะคะ
ก็มีเจริญพงศ์นะคะประสาทสัตว์นะคะอายุ ยี่สิบ ปี
ฤดูการที่แล้วก็เล่นอยู่กับดิวิชั่นหนึ่งนะคะ
พันธการสังสุวรรณค่ะดาวรุ่งจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ปีมีแต่เด็กๆนะ ครับก็ติดตามฟอร์มกันได้นะครับทีมนี้มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับด้วยการนำทีมของโค้ชเอกก็เน้นเกมรับแล้วก็โต้กลับส่วนห้องเย็น
ท่าข้ามครับโอ้นี่กลายเป็นทีมที่ปีนี้เนี่ยเรามองว่าสอดแทรกขึ้นมา
สร้างสนามเย่าเองแล้วก็นักเตะปีนี้ได้มาเสริมทีมเนี่ย

ปีที่แล้วจบอันดับแปดนะครับทางโค้ชฮวด
จักรพบเวอร์ศรียังอยู่ทำทีมเหมือนเดิมตอนแรกจะไปคุมราช
สุดท้ายกลับมาคุมห้องเย็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้ผู้เล่นมาเสริมทีม
ซ้อมกันเนี่ยหนึ่งเดือนนะครับไม่ได้เก็บตัวกันยาวนานมาก
ก็ค่อยซ้อมเพื่อให้นักเตะไปพีคในช่วงสัก สามสี่ เกมไปเรื่อย
จะได้ไม่ต้องมาแผ่วตอนช่วงปลายก็จัดเกมอุ่นเครื่องนะครับ
ก็เล่นไปก็ถือผลงานยอดเยี่ยม
จะเน้นสปีดเกมทั้งลุกแล้วก็รับ
แล้วก็จุดที่เป็นห่วงคือนักเตะต่างคนต่างเล่นกันมากเกินไป
เวลาเล่นเกมรุกนี่คือปัญหาที่ต้องมีการปรับกัน งบในการทำทีม หกถึงเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเป้าหมายในฤดูกาลนี้นะคะโค้ชชวดก็บอกว่าอยากจะให้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วก็คือจบอันดับที่ แปด อยากจะดีมากกว่าอันดับที่ แปด นั่นแหละ ส่วนจะดีหรือไม่ดีทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง
ก็ขึ้นอยู่กับทีมแล้วก็อาจจะเป็นดวงในแต่ละเกมด้วยซึ่งถ้าผลงานในเล็กแรกดีนะคะ
เสริมผู้เล่นในเลขที่สองก็จะมีมากขึ้นถ้ามองไปที่ขุมกำลังนะคะ
ก็มีผู้เล่นแกนหลักจากฤดูกาลที่แล้วที่ยังอยู่กันนะคะมีคทาวุฒิคทาวัฒน์ผู้พัน
แล้วก็สองผู้เล่นต่างชาติที่เป็นกำลังสำคัญ
ส่วนการเสริมทีมก็ได้อาวุธหนักมานะครับได้นนทพันธ์โพพืชครับ
รองดาวสันโวร่วมนะครับในฤดูการที่แล้วกับทางสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับ
ที่ย้ายมาจากพัทยาไทเทคนะครับแล้วก็มีพรเทพโสนมิตรนะครับ
ย้ายสุราชมาธนากรใจเวทนะครับพรมพลพิภพนะครับ
รวมถึงสุปโชครอดดาราจากสมุทรสาครแล้วก็วีรพงษ์ชัยวงศ์จากราชนาวีครับ
นี่ได้ตัวดีจากทีมใหญ่มาเลยนะครับ
เน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะ ฤดูกาลนี้นะคะ ถ่ายทอดสดวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์นะคะ
เวลาบ่ายสองสำหรับพรุ่งนี้นะคะนัดเปิดฤดูกาลก็จะเป็นการพบกันของ
ก็ติดตามได้ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี ส่วนคู่อื่นนะคะ
ส่วนวันอาทิตย์มีแข่งขันสี่คู่นะคะ สิบหกนาฬิกาสองคู่มีสมุทรสาคร
เจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือห้องเย็นท่าข้ามเจอกับกรมทางหลวง